ถ้าถนัดเป็นการปลูกพืชผลการเกษตรก็ได้เหมือนกัน

เงาะที่หลายคนคุ้นเคยอาจจะเป็นเงาะโรงเรียน

เงาะโรงแรมไม่มีแต่เงาะพันนี้คุณอาจจะสนใจ
มันคือเงาะพันกะรี

เงาะอะไรนะ เงาะพันกะรี มันมีด้วยเหรอ
ก็นี่ไงมีเขาปลูกอยู่เนี่ย
ฤดูการนี้เงาะเริ่มมาแล้วนะ
ที่บ้านเลขที่ห้าสิบสองทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดเนี่ยค่ะ

สีมันไม่แดงเนอะนะดูกันไปแล้วกัน

นะคะมันก็จะแดงใช่ไหม

ก็คือเป็นสีเหลืองแบบนี้
ส่วนในขนขนมันเป็นสีเขียว
มันไม่เหมือนกิ่งอื่นต้นอื่น
ลุงสง่าก็บอกว่าเนี่ยรู้ไหม

คือผมอาจจะคิดว่ามันเป็นง้อที่ยังไม่สุก

เพราะเงาะมันก็ต้องแดงในความรู้สึกที่เราได้เห็นมา
แต่นี่ลุงเขาบอกว่ามันเป็นพันอีกพันหนึ่งเลย
แล้วรสชาติชาวบ้านเขาบอกอุ้ยมัน

แล้วก็เนื้อนุ่มเนื้อไม่ติดเม็ด
คืออร่อยไม่แพ้เงาะโรงเรียนเลยคุณ

ลุงสง่าเล่าที่มาของง้อกะหรี่นี้ให้ฟังนะ
บอกว่าเมื่อถึงฤดูการง้อออกผลเนี่ย
คุณลุงก็จะส่งเงาะไปขายตามตลาด

จะลงในบินมาว่าเงาะกะหรี่
เออคือเหมือนกับบอกเลยว่านี่มันเป็นเงาะกะหรี่นะ
แล้วราคาเท่ากับเงาะคัดเลยค่ะ

นะคะซึ่งลุงก็บอกว่าเออดีเหมือนกันนะซึ่งมันหายากด้วยลุงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเก็บเอาไว้ดีกว่าไม่ขาย
เงาะกะหรี่นี่เก็บเอาไว้เผื่อรับแขกรับคนใครมาเที่ยวสวน ใครอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปชิมอยากไปดูกับตา
ลุงบอกยินดีต้อนรับนะ มาได้เลย ค่ะ นี่ ดูเขาแหกออกมาคุณชิสา แหกอะไรล่ะ
ผมเรียกแหกหมดอะ ทุเรียนคุณก็แหกหรือไงล่ะ แกะออกมาอ๋อแต่อันนี้คือก็ คุณแหกอะไรบ้างเนี่ยเออ
คือถ้าเกิดเงาะที่คุณชนะรู้จักเป็นเงาะมหาลัยหรืออะไร